ที่เราจะพูดถึงข่าวแรกวันนี้เป็นคลิปคลิปหนึ่ง
ที่ถูกแชร์กันมากในโซเชียลตอนนี้นะ

ที่เรียกได้เลยว่าเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงเสียงจริง
แต่ว่าเชื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นคลิปนี้
เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมน้องคนนี้นะคะ

ดูหน้าน้องเขาจะมีรอยเขียวช้ำนิดนึง

ก็สงสัยนะน่าจะไปโดนเพื่อนแกล้งมาหรือเปล่า
คุณทายผิดมันไม่ใช่ เพราะว่านี่เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ยังไง
ไปดูเฉลยกันน้องคนนี้เขามาเฉลยให้ฟังว่าหน้าฟกช้ำของเขาเนี่ยเกิดจากอะไรไป ฟังค่ะอืม
ลูกผู้ชายไม่ทำร้ายผู้หญิง

อยากจะให้ก่อนหน้านี้ที่เขาว่าวอีสานกันนี่นะ

คุณครูเขาถามว่าน้องเนี่ยหน้าไปโดนอะไรมา
มาโดนเพื่อนแกล้งมาใช่แล้วไปทำอะไรเขาไม่รู้ครับ
เออแล้วทำไมไม่ทำเขาคืน เออ
ลูกผู้ชายไม่ทำร้ายผู้หญิง โอ้แสดงว่าไปโดนผู้หญิงทำร้ายมา
ถูกต้องแต่ว่าเป็นผู้ชายก็เลยไม่ทำผู้หญิงคือ
เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน
กี่ครั้งกี่หนก็ต้องทนเก็บเอาไว้ ร้องเป็นเพลง
สุดยอดเลยน่ารักมากเลยนะคะลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริงเขาจะไม่ทำร้ายผู้หญิงกันแบบนี้แหละ
นี่ค่ะโดนผู้หญิงทำร้ายมาแต่แหมไม่เป็นไร
สุดยอดแต่ก็ไม่รู้นะสาเหตุไปทำอะไรให้ผู้หญิงเขา

บอฮู้ครับไปทำอะไรมาบอฮู้ครับ
ไม่กล้าพูดเนี่ยเราไปทำอะไรเขาหรือเปล่า

อันนี้ถ้าเป็นดิฉันจะทำ จะทำค่ะ
เอาคุณ หัวทิ่มบ่อยอีกแล้ว คุณเป็นสุภาพบุรุษหรือเปล่าเหมือนน้องเมาหรือเปล่า

ใช่แล้วเราก็เลยมีอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะมอบให้น้องเม่านะคะ
ไปฟังกันค่ะ ดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควัน ดูดีขึ้นมาฉับพลันมัน Amazing เหมือนหนังเหมือนละคร ดูดีดูดี น่า

ผมถึงบอกไงนะลูกผู้ชายต้องมีใจอดทน

แต่อย่ากล้ากับคุณเมีย

ไม่งั้นคุณจะเสียมากกว่าจะได้

ผู้มีประสบการณ์ไงเออ

คือดิฉันคิดว่าทุกคนก็คงมีวิธีเป็นของตัวเอง

แค่ทุกคนทำให้มันถูกต้องตาม

คุณแม่เขาไม่ใช่เมียคุณ
อย่าเพิ่งกลัว ดูแบบน้ำเสียง

ดูกล้าวราว ไม่ไม่ ดูแข็ง อย่ามาหืออือกับแม่
เป็นผู้ปกครองครอบครัวได้
เขาถึงบอกทำตัวให้ดีแค่นั้นก็จบแล้ว

เขาบอกไงว่ามนุษย์ตัวเขียวเขาให้เรียกว่าฮัก
แต่ว่ามนุษย์น่ารักเนี่ยเขาเรียกว่าเมีย

ดีแล้วรู้อย่างนี้ก็ดีแล้วต้องรู้จักผู้ดีเอาไว้
รู้แล้วนะ รู้แล้วรู้แล้วจ้า